คุณผู้ชมพาไปดูงานประเพณีถวายข้าวจี่ยักษ์กันหน่อย
เคยเห็นหรือเปล่ายักษ์ขนาดที่แบบว่าโอ้โหใหญ่โตโมโหลาน

ปกติก็จะเอาแค่ปั้นข้าวเหนียวเสียบไม้ไปปิ้งนะ
นี่ทำข้าวจี่ยักษ์ใหญ่โตโมโหลานแบบนี้เลย
นะฮะใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมชาวบ้านหลายคนต้องช่วยกันปั้นข้าวจี่ยักษ์ก้อนนี้
ทาเกลือไปย่างไฟอ่อนทาด้วยไข่ให้มันหอม
นี่นี่เอาไข่ ทาเข้าไปนะครับ เด็ดตรงนี้
จริงเราเคยกินแค่เป็นก้อนกลมข้าวฝ่ามือเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นข้าวจี่ยักษ์เลยนะฮะ
นี่คือบรรยากาศประเพณีถวายข้าวจี่ยักษ์นะที่วัดทุ่งสนุนรัตนามราม
แล้วก็ทำข้าวจี่ยักษ์ถวายพระสงฆ์
ด้วยนะก็มีการทำบุญตักบาทนะฮะพระทหารเช้าแด่พระสงฆ์
เขียนผ้าไตรห่มเจดีพระธาตุข้าวเปลือกที่ใหญ่ที่สุด
แห่งเดียวของกำแพงเพชรแต่ว่าไฮไลท์ของงานนี้ครับ
ชาวบ้านช่วยกันเอาข้าวเหนียวนึ่งสุกมาพันไม้
มาพันใส่ไม้แล้วก็ทาเกลือแล้วก็เสียบไม้
ทาด้วยไข่แล้วก็เอาไปย่างไฟ
เป็นข้าวจี่แบบเสียบไม้แบบนี้แหละ

บางคนเขาทากับแจ่วเอยอะไรเอ่ยแล้วแต่จะกินกันใช่ไหมพี่เนี่ย
พี่จิ้มแจ่วพี่ชอบแบบเผ็ดหน่อย

นะฮะแล้วหน้าหนาวกินข้าวจี่มันก็จะอุ่น

มันเป็นตาแซ่บนะ นี่นะฮะ
พอเอามาปักเป็นพุ่มต้นผ้าป่าแบบนี้
ก็เลยเอาพุ่มข้าวจี่ไปถวายพระสงฆ์อีกทีหนึ่ง

ปฏิบัติสืบเนื่องกันมายาวนานครับของชาวไทยอีสานเขา
แต่ว่าไฮไลท์ทุกคนไม่พลาดเลย

ปรากฏว่าเขานับได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดไม้
ชาวบ้านก็บอกว่าเออวันพระใหญ่

ต่างคนต่างทำเอาไปเสียบได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดไม้
ก็อะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดก็หนึ่งสี่เจ็ดก็เอาจะเอาไปเสี่ยงโชคกัน
เผื่อวันนี้จะได้โชคพร้อมกัน
รับวันพระใหญ่ที่ผ่านมาเมื่อวานนะฮะ

เราจะใช้คำเดิมของเราสามคนนะ

รถบัสของสมาคมคนนิยมตัวเลขหรือยัง
เราจะพาไปแวะตามป้ายต่าง

ท้าเวชสุวรรณกำลังมา
นี่แหละฮะเดี๋ยวจะเห็นชาวบ้านก้มเงยอยู่ริมถนนเนี่ยครับ
ชาวบ้านมาแก้บนกับองค์ท้าเวสวรรณครับ
ที่วัดเขาชายทงนะครับ
ริมถนนพระหลโยธินอำเภอตากฟ้า

ชาวบ้านกลุ่มนี้เนี่ยเอาดอกกุหลาบมาปลูกหนึ่งแปลง
เพื่อถวายกับองค์ท้าเวสวรรณนะครับ
หลังจากถูกรางวัลมาสี่งวดแล้วจ้า
หลังจากแก้บนเสร็จก็ต้องขอโชคต่อกันเลยใช่ไหม
มากราบไหว้ขอพรท้าเวสุวรรณแห่งนี้ไม่ยากหรอก
ถ้าคุณขับรถมาตามถนนพระหลโยธินนะครับ
เส้นตากฟ้าตาคลีนะครับ
พอมาถึงบ้านเขาชายทงเนี่ยนะ
จะเห็นเลยเห็นแต่ไกลเลยเนี่ยนะฮะ

เพราะอยู่ริมถนนเลยนะครับ

อีกนครหนึ่งล่ะลงไปที่นครศรีธรรมราชกันบ้าง
ที่วัดเขาพระทองที่ชะอวดครับ
ก็มีท้าเวสุวรรณเหมือนกันนะฮะ

ที่ลานหน้าผาเขาพระทองท่ามกลางนะครับ
การดูแลมาตรการเรื่องของโควิด๑๙
อย่างเคร่งครัดเพราะว่าเป็นพิธีบวงสวงนะฮะ

เกิดเหตุการณ์สุดอัศจรรย์ครับคุณผู้ชม
คือชาวบ้านเขาบอกมองขึ้นไปบนฟ้านะนะฮะ
พระอาทิตย์ทรงกรด อยู่เฉพาะเหนือวัดเท่านั้นนะครับ
แต่รอบเมฆฝนดำถมึนเลยลอยอยู่บนฟ้า
แล้วฝนก็ตกด้วยนะแต่เฉพาะตรงวัดเนี่ย
ที่ไม่ตกไม่เปียกและเป็นแบบนี้จนเสร็จพิธี

หลังจากประกอบพิธีบวงสวงเสร็จแล้วนะครับ
คณะกรรมการวัดเนี่ยก็จุดประทัดเพื่อความเป็นสิริมงคล
เสียงสนั่นลั่นวัดแบบนี้เลยนะครับ
เลขหางประทัดล่ะเลขหางประทัดนัทพงศ์

มันต้องมาแล้วนี่ฮะนี่เต็มนะครับดู
เต็มเต็ม ค่ะ ต่อเลยนะคะพาไปที่ยโสธร ไปดู
กล้วยใจแตกเดี๋ยวนะ
สูงยังไม่ถึงเมตรเลยนี่สูงขนาดนี้
บังอาจมากทั้งหน่อทั้งปลี

แล้วจะบอกว่าคืออายุสักประมาณ

แปลว่าอะไรงวดที่แล้วเออ

ไอ้ต้นนี้มันมีมาแล้วงวดที่แล้วเจ้าของบ้านบอกว่า
เอาเลขที่บ้าน สี่ศูนย์สาม เนี่ยไปซื้อปรากฏว่าถูก
ถูกเลขท้ายอ๋อศูนย์สามสามศูนย์อะ
นั่นแหละค่ะก็เลยต้องกลับมาแก้บนอีกครั้งหนึ่ง
แบบนี้นะคะชาวบ้านตำบลสำรานอำเภอเมือง
จังหวัดยะโสธรค่ะก็เลยต้องเอานี่เห็นไหม
ไทยสีฟ้าพร้อมกับเครื่องสำอางแป้งน้ำหอม
คุณผู้ชมเชื่อว่างวดที่แล้วแม่ตานีให้โชคให้ลาบ
กลับมาครั้งนี้ก็ขอกันอีกนะคะคุณโสพิษเปรี้ยวปลีอายุห้าสิบหกปี
เจ้าของบ้านบอกว่านี่ค่ะกลับมาครั้งนี้ชาวบ้านทราบข่าวก็พากันไปกราบจุดทูบ
ขอเลขอีกครั้งหนึ่งสามีของเธอฝันเห็นหญิงชรามาขออยู่ด้วย
พร้อมกับบอกว่าให้สามีไปซื้อลอตเตอรี่เลข เจ็ดศูนย์หก
งวดที่แล้วได้เจ็ดศูนย์หกงวดนี้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นอันนี้ค่ะ
ส่วนนี้คือเลขทูปเสียงทายนะครับคุณผู้ชมดูหน้าจอเองเลยนะคะ
ไม่พูดมากกลัวเลขเคลื่อนนะคะส่วนที่จังหวัดปลาจีนบุรีค่ะ
ปลาจีนบุรีปลาจีนบุรีนี่ ท่อนตะเคียนค่ะคุณผู้ชมแล้วคล้ายอะไรอะก๊อฟดูซิ
ตอกติ๊กตอกคล้ายอะไร วานไหม วานบรูด้าพี่เบิร์ต อะไรอะ อ๋อ ไปข้างบนอะนะ
นี่แหละค่ะถูกวางไว้ที่วัดโคกอูทองหมู่ที่เจ็ดตำบลโพงามอำเภอประจันตคามนะคะ
แล้วเห็นไหมทำไมสีขาวอะก็ชาวบ้านไงเอาแป้งไปโรยไปถูนะคะ
เลขที่เห็นคือชาวบ้านบอกว่าก๊อฟดูเลขอะไรก๊อฟก๊อฟเห็นเหมือนชาวบ้านป่ะ

เลขที่ชาวบ้านเอาแป้งไปโรยแล้วก็ถูว่าเลข
สองสาม ส่วนเลขก้านทูบสามสามสองอะไรมันจะตรงกันขนาดนี้นะคะ ใช่ไหม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเยอะนะคะ

นะฮะเอาไปต่อกันเลยครับอ่างน้ำมนต์นะฮะไอ้ไข่พ่อท่านเทิม
ที่วัดสรรมะเกียงจังหวัดเชียงใหม่เอาไปดู
โอ้โหเห็นเลขสามมาแต่ไกลเลยนะ
เริ่มเริ่มได้แล้วอันนี้เริ่มได้แล้ว

นักเสียงโชคพยายามส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์หน้าไอ้ไข่
น้ำตาเทียนสีแดงเลขอะไรกันบ้างนะฮะมันมีทั้งชัดทั้งไม่ชัด
ไปส่องกันที่บ้านนะฮะไม่อยากจะให้คนมาส่องด้วย
งวดที่ผ่านมาหลายคนก็มองเห็นไปได้จากที่นี่ไปนะครับ
นะสามศูนย์แปดแล้วก็ถูกรางวัลกันไปหลายท่านเหมือนกันนะฮะเขาบอกว่ามาแรงมากเลยเพราะว่าวันพระใหญ่เมื่อวานนี้วันมาฆบูชาก็น่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์ความขลังเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็ไอ้ไข่วัดสันมะเกียงเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าอันดับหนึ่งของเชียงใหม่ที่ให้โชคคนสำเร็จมามากมายเช่นเดียวกันนอกเหนือโชคลาภก็คือเรื่องของ

ละกันคุณผู้ชมแต่ตัวเลขที่มาแรงในครั้งนี้เขาบอกว่าก็มีทั้งสี่ทั้งแปดทั้งหกทั้งเจ็ด เออมันก็เยอะเนาะ โอ้ย เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ค่ะ แล้วแต่ละกันอันนี้ที่วัดทรงเสวยที่จังหวัดชัยนาทวันนี้มาแน่ๆเลยนะวันนี้นะ สุดท้ายพอดีนะ เลขอะไรอะ